คุณผู้ชมใกล้จะกลางเดือนแล้วอะเนาะเราก็ไปรับศีลรับพรกันหน่อยก็แล้วกัน
เข้าวัดกันไปต่อค่ะคุณผู้ชมค่ะจะพาคุณผู้ชมไปกราบไหว้พระเสริมสิริมงคลกันค่ะ
ที่วัดนี้เลยโด่งดังมากวัดไผ่แขก
วัดดังแห่งสุพรรณบุรี ไปที่จังหวัดนี่ค่ะสุพรรณบุรีนะคะ
วัดอุทุมพระรารามหรือว่าวัดไผ่แขกนี่แหละที่นี่เขามีการจัดงานปิดทองพระประจำปี
หลวงพ่อเสด็จประธานพรอายุเก่าแก่กว่าห้าร้อยปีนะคะ
แล้วก็ยังมีหลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้า นะคะก็จัดขึ้นระหว่างวันที่หกถึงวันที่แปดมีนาค่ะ
วันนี้เนาะวันสุดท้ายนะคะในช่วงเช้าเขาก็จะมีพิธีการบวงสวงแล้วก็ทำพิธีเปิดอย่างคึกคักเลย
ซึ่งต้องบอกว่าในช่วงบ่ายเนี่ยค่ะพระครูยติธรรมานุยุทธ์หรือว่าพระอาจารย์แป๊ะพระเกจิชื่อดัง
ที่วัดแห่งนี้ด้วยค่ะและนอกจากนี้ก็ยังมีอาจารย์ฤษีเนรธาตุพุทธคุณนะคะเจ้าสำนักฤษีอันดง
ดังจากอายุทยาก็เดินทางมาร่วมทำพิธีลงหัวใจเงินเสริมดวงด้วยนะ
กลางชาวบ้านที่เข้าร่วมพิธีกันแน่นสาราการประเรียนค่ะ
มากันรวมห้าร้อยคนเนี่ยคุณผู้ชมดูสิ
แบบนี้เลยนะคะหลังจากนั้นก็ได้มีการทำพิธีหล่อพระ
องค์จำลองหลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้า
เพื่อความเป็นสิริมงคลคนแน่นวัดมากจริง
และนอกจากพิธีสวดพานยักษ์แล้วนะคะ
ที่บริเวณสาราพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีและหลวงพ่อสมเด็จทันใจก้าวหน้า
นี่ฮอตฮิตมากเลยสองที่นี้นะคะ
ก็มีชาวบ้านเดินทางนำพัดลมพวงมาลัยดอกไม้ถูกเทียนของแก่บนต่าง
มากราบไหว้มามาแก้บนเอาง่ายอย่างเช่น
คุณสายันทองนาคเป็นชาวบ้านจากจังหวัดอ่างทอง
ก็เล่าให้เราฟังนะคะบอกว่าที่มาวัดครั้งนี้เนี่ยนะคะ
เขานำพัดลมมาแก้บนหลังจากที่ถูกสลากินแบ่งรัฐบาล
งวดที่ผ่านมาไป นี่ไงก็เลยต้องนำพัดลมมาแก้บน โอ้
เพราะว่าที่วัดนี้เนี่ยส่วนใหญ่เขาจะนิยมแก้บนด้วยพัดลมกันนะ
แล้วก็ยังมีชาวบ้านจากจังหวัดอื่นใกล้เคียงนะคะทั้งไกล
ทั้งใกล้มากันหมดเลยนำสิ่งของต่างมาแก้บนที่วัดนี้กันอย่างต่อเนื่องแน่นตลอดทั้งวันเลยค่ะ
ใช่เพราะว่าเราก็นำเสนอกันไปบ่อยมากว่ามีคนมาขอพรขอโชคขอลาบ
แล้วก็ขอแล้วก็สำเร็จสมหวังดั่งตั้งใจนะคะหลวงพ่อประธานพรสมหวัง
มีแต่ความฉ่ำเย็นสบายอกสบายใจเข้ามา

โอกาสก็แวะเวียนกันไปได้นะคะ
ไปทำบุญรับพรเสริมสิริมงคลกันหน่อยนะ
ไม่ได้เอาพัดลมไปอย่างเดียวนี่เตรียมจะซื้อแอร์เลยนะ
ก็เผื่อจะได้โชคได้ลาบเอาไปทำบุญ เหรอ?

ขอให้สมหวังก่อนเดี๋ยวว่ากันไปวัดก่อนจริงไปวัดก่อน